ท่านผู้ชมครับเรื่องของโควิดสิบเก้าเรื่องนี้ต้องคุยกันเยอะหน่อยนะฮะ
ใช่ค่ะ มีเรื่องของน้องนิสิตที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยอยู่ที่หอพัก
ค่ะ ใช่ก็เป็นเป็นหอพักของนักเอ่อนิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย นะฮะเป็นหอในใช่ไหม
ที่จะอยู่ในพื้นที่ใกล้ใกล้กับมหาวิทยาลัยอะค่ะ คือตอนนี้น้องน้องเขาบอกว่า
โอ้โหถูกกักตัวกันหมดเลยอ่านะเนื่องจากมีคนเนี่ยติดโควิดสิบเก้า
แต่ว่าทางมหาวิทยาลัยเนี่ยให้อยู่ที่นี่หมดกักตัวอยู่ที่นี่ก่อนไม่ให้ไปไหน
คือไม่ให้ใครเข้าไม่ให้ใครออกไม่ให้คนมาหาด้วย
ถึงขั้นที่ว่าเขาต้องนัดหมายกันนะฮะนัดหมายกันในการเรียกร้องแสดงออก
อย่างภาพเมื่อวานนี้นะครับทุกผู้ชมครับเดี๋ยวไปดูนะฮะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
นี่ฮะคือถึงขั้นนัดกันออกมาเดินมา แล้วก็บอกว่าไม่เอาอะลักษณะแบบเนี้ย ใช่ค่ะ

แต่ตะโกนแบบนี้แล้วก็เนี่ยเดินไว้ระยะห่างด้วยค่ะตะโกนกันแบบนี้
เสมือนให้กักตัวอยู่ที่นี่ไม่ให้ไปไหนเนี่ยมันเหมือนติดคุก
ค่ะ ทั้งทั้งที่ทำไมไม่แยกแยะกันไปว่าเออใครเสี่ยงมากเสี่ยงน้อยเสี่ยงสูงเสี่ยงต่ำ
อะไรแบบเนี้ย เออไม่ได้ไม่ใช่มาเหมารวมทุกคน หอพักจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ
พญาไทยนะครับนิสิตที่อยู่ในหอพักนะครับรวมตัวกันแสดงความไม่พอใจนะครับ
เพราะว่ามหาวิทยาลัยกักตัวห้ามเข้าห้ามออกสิบสี่วัน ตั้งแต่ สิบสาม เมษาถึง ยี่สิบหก เมษายน
เนื่องจากพบว่ามีนิสิตที่อยู่ในหอติดโควิดสิบเก้า สิบกว่าคน แล้วเขาอยู่กันโอ้โห อืม
หลายคนอะ คือห้องหนึ่งก็อยู่กันประมาณสองคนใช่ค่ะเป็นห้องรวม ถึงขั้นนัดหมายกันผ่าน
ทุกผู้ชมครับให้ออกมาเนี่ยนะฮะเคาะกระมังเคาะสิ่งของ ออกจากห้องพักที่อยู่กันเนี่ย
ยี่สิบนาที นัดรวมตัวกันที่จุดจอดซียูไบด้วยข้างตึกพุทธซ้อน
ติดแฮชแท็กหอใน ค่ะ
คือประกาศของหอในจุฬาลงกรมหาวิทยาลัยเนี่ยมีเนื้อหาแบบนี้นะครับ
หนึ่งการพักอาศัยในพื้นที่หอพักช่วง สิบสามถึงยี่สิบหก เมษายนที่ต้องกักตัวนะ
นิสิตสามารถดำเนินชีวิตปกติในพื้นที่รั้วหอพักเท่านั้น ค่ะ
ซื้ออาหารในโรงอาหารนั่งทานได้เว้นระยะห่าง สั่งของออนไลน์
ก็มีจุดรับแค่หน้าประตูทางเข้าหอพักฝั่งถนนพญาไทย
ต้องสแกนนิ้วเข้าออกตึกพักล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอลสวมหน้ากากอนามัยอะไรก็ว่ากันไป
แต่ข้อสองเนี่ยขอความร่วมมือนิสิตที่จะเดินทางกลับมาจากต่างจังหวัดระหว่าง สิบสามถึงยี่สิบหก งดเว้นเข้ามา

เข้าแต่ข้อสามคนที่อยู่อยู่แล้วเนี่ยห้ามออกฮะใช่ค่ะห้ามออกในทุกกรณีครับ
ทีนี้คำถามคือว่าเขาติดสิบกว่าคน
แล้วที่เหลืออีกตั้งไม่รู้กี่คนนี่คือยังไงโดนไปด้วยหมดเลยเหรอ
ทำไมอาจารย์ไม่แยกว่าตึกนู้นติดชั้นนี้ติดห้องนี้ติด
กลุ่มเสี่ยงเขายังมีการกลุ่มเสี่ยงหนึ่งกลุ่มเสี่ยงสองเสี่ยงสูงเสี่ยงต่ำเลยอะ
นี่เหมารวมเลยให้อยู่ถึงนู่นยี่สิบหกเมษายน
วันนี้คุณนัทพงศ์เรียบสันเทียผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีก็เลยไปตรวจสอบหน่อยนะครับท่านผู้ชมครับ
เพราะว่าน้องเขาบอกว่าเอาแล้วทำไมเจ้าหน้าที่บุคลากรคนอื่นอะไรที่ไม่ใช่นิสิต

นี่ฮะ เราเจอได้จุดแค่นี้นะ ค่ะ
สั่งอะไรมาก็แล้วแต่เนี่ยให้มาส่งแค่ประตูทางนี้เท่านี้ตรงนี้เท่านั้นนะครับ
ได้คุยกับน้องคนหนึ่งนะครับน้องเป็นตัวแทนของเพื่อนนิสิตด้วยนะ
น้องบอกว่าไม่เห็นด้วยกับมาตรการกักตัว สิบสี่ วันที่ใช้กับนิสิตทุกคน
ซึ่งอยู่กันเนี่ยหอในเนี่ยสามพันกว่าคน
มหาวิทยาลัยควรแยกกักตัวตามระดับความเสี่ยงของแต่ละบุคคลมากกว่า
จะได้ควบคุมโรคอย่างมีประสิทธิภาพด้วย
ขณะเดียวกันกักตัวนิสิต สามพัน กว่าคน
แต่มหาวิทยาลัยให้บุคลากรอย่างเช่นแม่บ้านรอปภคนขายอาหารเจ้าหน้าที่
เดินทางเข้าออกปกติ แล้วมันจะต่างกันยังไง

อย่างนี้ครับไม่ใช่ว่าคนที่มีความเสี่ยงก็ถูกกักเหมือนคนที่มีความเสี่ยง
อย่างนี้ครับนิสิตเป็นพันคนสองพันคน
ก็จะรับผลกระทบมากไปด้วยเหมือนกันครับ
สิ่งแรกก็คือการ
การใช้ชีวิตในหอพักมันมีความเสี่ยงสูงมากขึ้น
หมายถึงว่าตัวนิสิตที่มีความเสี่ยงต่ำ

Tier สอง tier สามเนี่ยมันก็มีความเสี่ยงต่ำกว่า tier ที่

จะได้รับความเสี่ยงมากขึ้นนะครับ

การทำโปรเจกต์จบเนี่ยครับอันนี้ก็จะได้ผลกระทบระดับรองลง
แล้วก็มีเรื่องอีกหลาย ๆ เรื่องเลยที่ที่คงจะต้องรับการแก้ไขในมาตรการนี้ด่วนๆคือเราไม่ได้ต้องการที่จะ ไม่รับเลย สิบสี่ วัน แต่ว่าเราต้องการ
ให้ปรับปรุงมาตรการให้มันเหมาะสมมากกว่านี้ครับ มีน้องนิสิตอีกคนนึงนะครับบอกว่า
สิ่งที่มหาวิทยาลัยทำในครั้งนี้เนี่ยคือ

ควรจะมีมาตรการในการป้องกันและกักตัวที่รัฐกลุ่มกว่านี้ด้วย

ควรจะปิดตึกปิดชั้นที่มีคนติด

แล้วบอกให้กักตัวสิบสี่วันเนี่ย
แต่ในทางกลับกันมหาวิทยาลัยไม่เคยส่งแพทย์ไม่เคยส่งเจ้าหน้าที่
มาตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้าให้นิสิตเลย

เราสามารถควบคุมโรคไปพร้อมๆกับการรักษาเสรีภาพของมนุษย์ได้

มีเพื่อนหลายคนมากที่เขาจะต้องออกไปทำงานพาร์ทไทม์

แต่พอหอเนี่ยกักตัวแบบนี้ไว้สิบสี่วันเนี่ย
เขาไม่สามารถออกไปทำงานพาร์ทไทม์ได้

โดยการให้เด็กมาทำงานกับหอพักมาทำงานกับมหาลัย

มันไม่ได้ออกทันทีเหมือนที่เราทำงานพิเศษแล้วได้นะคะ

เรายินดีที่จะรับผิดชอบสังคม
เรายินดีที่จะกักตัวหากเรามีความเสี่ยงสูง
แต่สิ่งที่หอทำคือกักคนที่มีความเสี่ยงสูงความเสี่ยงต่ำ

แล้วเราก็ไม่ได้อยากจะออกไปเที่ยวเตะข้างนอก
แต่เราต้องการเรียกร้องเสรีภาพ
ในขณะเดียวกันก็ควบคุมโรคด้วยค่ะ
ท่านผู้ชมครับเผื่อน้องนิสิต
ที่หอในของจุฬาฟังอยู่นะฮะ ค่ะ
ทางอาจารย์เนี่ยเราถามผู้ช่วยศาสตราอาจารย์ดรชัยพรผู้ประเสริฐนะครับ
ท่านเป็นรองอธิการบดีด้านการพัฒนานิสิต

ท่านบอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นความเข้าใจผิด
หอพักไม่ได้สั่งขังหรือว่าห้ามหรือว่ากัก
แต่เมื่อพบว่ามีผู้ติดเชื้อโควิดในหอพัก
จึงต้องมีการวางมาตรการดูแลที่เข้ม

ป้องกันการแพร่เชื้อสู่สังคม
เนื่องจากหอพักเนี่ยนิสิตจะอยู่กันห้องหนึ่งก็สองถึงสี่คน

คนที่เสี่ยงต่ำยืนยันว่าอนุญาตให้กลับบ้านได้
แล้วสามารถตรวจเชื้อโควิดฟรีได้ด้วย
ถ้าอยากตรวจเรื่องอาหารมีขายให้ที่โรงอาหารนะครับ
อำนวยความสะดวกมีทีมแพทย์คอยดูแลหากมีอา
ป่วยเพราะฉะนั้นอยากขอให้นิสิตเข้าใจว่าที่ทำไป
เพื่อความปลอดภัยของทุกคนด้วยความเป็นห่วงของอาจารย์ที่ห่วงใยนิสิต
แต่ยืนยันว่าใครคิดว่าตัวเองเสี่ยงต่ำ
มาแจ้งกับทางมหาวิทยาลัยได้

ปัญหาอาจจะอยู่ที่การสื่อสารกันแล้วค่ะ

น้องนะฮะถ้าคิดว่าตัวเองเสี่ยงต่ำ
หรือว่ามีปัญหาแบบไหนอะไรยังไง
ทางอาจารย์ชัยพรผู้ประเสริฐเนี่ยบอกกับเราว่าอย่างนี้นะครับ

ได้ความว่ายังไงก็บอกเราด้วยก็ได้

วันนี้มีการประชุมของเรื่องของโรคติดต่อไปแล้ว

หน่วยก็เลยได้คุยกัน ถูกต้องแล้วก็ตัดสินใจว่าเออเดี๋ยวเราจะมีในการเรื่องของยกระดับมาตรการดีกว่านะคะ
ซึ่งมาตรการหลักที่จะทำก็คือพรุ่งนี้ค่ะอยากจะให้มีการปรับพื้นที่จังหวัดเป็นสองสีแบบที่เราขึ้นภาพนี้ให้เลยนะคะ
จะเสนอสบคชุดใหญ่ที่นายกเป็นประธาน ใช่ค่ะว่าให้ปรับโซนคุมเข้มสองสีคือพื้นที่ควบคุมสูงสุดสีแดงกับพื้นที่ควบคุมสีส้ม
พื้นที่ควบคุมสูงสุดสีแดงมี สิบแปด จังหวัดตามที่เราขึ้นรายชื่อแล้วก็ที่ทำเป็นกราฟิกแผนที่ประเทศไทยไว้ให้เลยนะคะ ครับ
ส่วนอีกห้าสิบเก้าจังหวัดที่เหลือ คือพื้นที่สีส้มทั้งหมดคือควบคุมทั้งหมดนะคะเพราะตอนนี้เนี่ยเรามีผู้ป่วยโควิด สิบเก้า เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดประเทศไทยแล้วนะคะ ครับ
ซึ่งมาตรการสำคัญในสองพื้นที่สีนี้นะคะก็คือว่าเรื่องการให้จำกัดเวลาให้บริการร้านอาหาร
พื้นที่สีแดงจะเปิดได้สามทุ่มเท่านั้นนะคะเปิดได้ถึงสามทุ่ม พื้นที่สีส้มเปิดได้ถึงแค่ห้าทุ่ม ครับ
แต่ทั้งสองพื้นที่เลยนะคะคือทั้งเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดทั่วประเทศห้ามขายเหล้าห้ามดื่มเหล้าในร้านอาหารเด็ดขาด อืม
นอกจากนี้นะคะอีกอีกหนึ่งมาตรการที่ทั้งสองพื้นที่ต้องทำก็คือ ปิดสถานบริการในลักษณะผับบาร์คาราโอเกะอาบอบนวด ห้ามจำหน่ายสุราห้ามดื่ม งดการเรียนการสอน
ซึ่งช่วงนี้ปิดเทอมอยู่ก็น่าจะไม่เป็นอะไร งดงานเลี้ยงสังสรรค์ทุกประเภทยกเว้นจัดกินกันเองในครอบครัวครับ
งดกิจกรรมรวมตัวมากกว่าห้าสิบคนเป็นต้นไป
และเขาบอกให้รอติดตามด้วยว่าเรื่องของเคอร์ฟิลล์จะมีการประกาศไหม

ก็คือการเข้าออกจากบ้านเคหสถานต่าง

ต้องรอฟังพรุ่งนี้ที่ประชุมสอบคอชุดใหญ่นะครับ

แต่คุณอนุทินบอกว่ามาตรการนี้เนี่ย
ถ้าสบคใหญ่ อนุมัติ

ถ้าประกาศใช้ก็คาดว่าเบื้องต้นจะใช้ถึงสิ้นเดือนเมษายน

หลังจากนั้นถ้าสามารถควบคุมการแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้าระลอกนี้

ก็อาจจะมีการต่อเวลาหรือเปล่าอันนี้ก็ยังไม่แน่ใจ
เดี๋ยวรอฟังการแถลงจากที่ประชุมสอบคอใหญ่วันพรุ่งนี้

เมื่อวานี้ทางห้างสรรพสินค้าเนี่ย
เขามีมติกันว่าทั่วประเทศเนี่ยจะเปิดห้างแค่สามทุ่ม ส่วนทางธนาคารนะครับสมาคม ใช่ค่ะ
แจ้งนะครับว่าเพื่อ ลดความเสี่ยงของการแพร่กระจายของ
สมาคมธนาคารไทยและธนาคารสมาชิกนะครับ
มีมาตรการดังนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ก็คือให้ธนาคารพิจารณาปิดสาขาบางแห่งชั่วคราว
สำหรับพื้นที่ที่มีความเสี่ยงสูง

ส่วนเวลาปิดสาขาทั่วประเทศนะครับ
เริ่มตั้งแต่พรุ่งนี้นะครับศุกร์สิบหกเมษายนสองพันห้า
สาขาในห้าง แล้วก็สาขาที่เปิดแบบเปิดเจ็ดวันเนี่ย
จะให้ปิดไม่เกินสิบเจ็ดนาฬิกา

ส่วนสาขานอกห้างนะฮะก็คือสาขาทั่วไป
ตามตึกตามอาคารตามสถานที่ที่ท่านไปเนี่ย
จะเปิดแค่ไม่เกินสิบห้านาฬิกาสามสิบนาที

ช่องบริการอะไรพวกนี้เขาก็จะเว้นระยะห่างอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ใช่ค่ะ
สาขาไหนมีผู้ติดเชื้อก็ปิดแล้วก็ทำความสะอาด
บิ๊กคลินนิ่งฆ่าเชื้ออะไรกันไปนะครับ

ถ้าเริ่มคลี่คลายเมื่อไหร่เดี๋ยวกลับมาเปิดตามปกติเหมือนเดิมนะครับ